สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่
สด ใหม่ ให้เยอะ

เพอร่านะคะ
คุณจะได้ไม่ระคายคอสดชื่น

ดูเป็นแม่บ้านแม่เรือนมากขึ้น

เพลงนี้ก็เหมือนกัน
อะไร เตรียมเอาไว้ทำอะไรให้อะไรยังไงใครหรือเปล่า

คำถามมันมีว่าพี่มดดำก็ถาม

ไม่ไม่ไม่เป็นลุก หรือเป็นรับอะไม่ใช่อันนี้ของพี่หนุ่ม เขา ถามว่าเมื่อไหร่เนี่ยพี่จะเป็นตุ๊ด ตอบได้ไหมคะคำตอบนี้ ไม่เป็นใช่ไหมคะไม่มีไม่มีโอกาสได้เป็นนั้นเอาแล้วคุณผู้ชมทำ อะเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ อันนั้นผม ถามไป แล้วเขาบอกไม่เป็นผมไม่เป็น ใช่ผมไม่เป็น
ตอบคำถามเข้ามา เอาได้เสื้อเหรอมีคนตอบมาอยู่ก็อดไง เหรอบอกว่าไง ก็ไม่ ได้ มีคนตอบมาอยู่ มีคนตอบมาอยู่ ใช่ว่าเป็นบอกว่าคุณหนุ่มเป็นลุกเท่านั้นครับไม่เคยเป็นรับ นี่ ไงเป็นลูกเท่านั้นแต่ มดดำเนี่ยนะวันนั้นตอบมาได้ไหมอะไร เ ออ อะไรอย่างเงี้ย ที่มดดำ บอกว่าฉันเองฉันก็ยังไม่รู้เลย เออรู้ได้ไงอะ จริงเหรอ ไม่เป็นไรคุณผู้ชมมีไหม เขาบอกว่าเขาไม่ตอบมดดำเป็นรับ เออรับอย่างเดียวมดดำอะ เออหลังๆเห็นท้องเสียบ่อย ตรงนั้นน่ะ
ที่ตอบคำถามมาถูกใจทีมงานของเรา

เดี๋ยว เอาคอมเมนต์แซ่บ ถามอะไรอะ
เออคอมเมนต์ใครแซ่บเนี่ยให้ไปเลย
เออ นะคะ เอาละ เอาละ โอเค ลองลองลอง ส่งเข้ามา ดูนะครับ

สำหรับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้หน้าหนึ่งเลยค่ะ

พระราชทานบทสวดพระพุทธมนต์แก่ประชาชน
ที่เข้าร่วมพิธีในวันเฉลิมนะคะ
ก็ที่ธรรมเนียบรัฐบาลเมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

แถลงภายหลังการประชุมคอรมอลว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้เนี่ยนะคะ
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ

เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพันศา หกสิบห้า
พันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ
และถวายพระพรชัยมงคลกับถวายพระราชกุศล
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏ

แล้วก็สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะ

รัฐบาลก็จัดพิธีทางศาสนามหามงคลห้าศาสนา
ด้วยกันนะคะณตึกสันติมัยตี

ในกรุงเทพณพระรานพระราชวังดุสิต

และเจ้าอาวาสพิจารณาจัดสถานที่
แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์ตามความเหมาะสมด้วยนะคะ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์เองก็ยังได้นำหนังสือ
บทเจริญพระพุทธมนต์พระราชทานที่ในเฟซบุ๊ก
ของสำนักงานประหลัดสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็ระบุว่าสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณา
โปรดกล้าวให้จัดพิมพ์หนังสือ
เจริญพระพุทธมนต์นะคะพระราชทานแก่ผู้เข้าร่วมพิธี
แล้วก็สามารถดาวน์โหลดบทเจริญพระพุทธมนต์
ได้จากในเว็บไซต์ของกรมประชาสัมพันธ์ด้วย
นะคะคุณผู้ชม อืม นั่นแหละนี่นะคะ ก็มีด้านหน้าปก ค่ะ นะฮะโอเค
ก็มีลายพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
ครับผมนะฮะต่อไปนะครับเป็นเรื่องราวนะฮะของโจร
บุกไปป้นรถขนเงินพี่ม้าน้องรถเมย
สุดท้ายถูกยิงล่อแร่หนีได้ด้วยนะ
หนีได้แต่ตอนนี้ถูกจับแล้วนะครับ
คืออย่างนี้นะครับจากเหตุการณ์ระทึกขวัญ
มีชายสวมหมวกกันน็อกเต็มใบขี่รถจักรยานยนต์

แล้วก็ชักปืนลูกซองเนี่ยสั้นนะยิงขึ้นฟ้าประกาศ

เพื่อหวังให้ชิงเงินจากรถขนเงินของบริษัทกรุงเทพเซอร์เว็กซ์นะครับ

อยู่ที่อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์นี่แหละครับ
ก็เมื่อเที่ยงวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาเนี่ยนะฮะ
ก็ปรากฏว่าตอนนี้
เท่าที่มีการสืบทราบเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับ

ปรากฏว่าเขาถูกในมณัฐสิทธิทูล
เป็นพนักงานขับรถเนี่ยของรถขนเงินเนี่ยนะฮะ

นี่นะไปแล้วนี่ อุ้ย

เร็วมากเลยอะ เลยอะ ลงไปแล้ว

คืออย่างนี้นายมณัฐสิทธิทูล
ซึ่งเป็นพนักงานขับรถ
ก็ควักปืนจุดสามแปดยิงใส่ไปสองนัด

ลุกขึ้นวิ่งหนีไปขี่รถจักรยานยนต์

ต่อมาตำรวจไปพบรถคันดังกล่าว
ในสภาพเปื้อนเลือดจอดทิ้งอยู่ในไร่อ้อย
อยู่ห่างจุดเกิดเหตุประมาณสักสี่กิโลเมตร

แต่ว่าคาดว่าน่าจะมีเพื่อนร่วมขับรถยนต์

นะครับก็ทางพันธุรกิจเอกธีรพงศ์นะครับ

ไปอายัดตัวนะฮะนายกีศักดิ์คมขำ
ซึ่งปรากฏว่าเป็นคนร้ายผู้ก่อเหตุนี่แหละ
พยายามปล้นรถขนเงินหน้าเว่นคนนี้
ไปนอนพักรักษาตัวอยู่ที่ห้องศัลยกรรมชายนะ

พบว่าถูกยิงเข้านี่น้องรถเมย์เข้าดั้งจมูก
เห็นน้องแปะลูก้ ตาอยู่เมื่อกี้เนี้ย โอเออ มันแปะ ที่หน้าเข้า นี่
กระสุนเนี่ยไปฝังอยู่ข้างในตุงอยู่ที่คอ
คุณเขาไม่ได้เป็น

ค่ะไม่ได้เป็น เขาไม่ได้เป็นทั้งเกย์แล้วก็ไม่ใช่ทั้งตุ๊ด
ค่ะเขาไม่เป็นเขาเป็นผู้ชายแท้อืม นี่
แมน นี่นะฮะ อ้าว เข้าใจไหม ต่อ

แพทย์ก็เลยให้การรักษาพยาบาลนะครับ
แต่ก็มีคนไข้อาการสาหัสนะฮะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ
ก็เลยได้มีการจัดกำลังตำรวจไปดูแลอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ

เขาเขาปล้นเสร็จแล้วเขาโดนยิงเนี่ยเขาก็กลับไปหาเมียเขา
บอกให้เมียเนี่ยพาไปส่งโรงพยาบาลนะครับแต่ไม่

บอกว่าให้พาไปส่งบ้านญาติอีกคนนึง
แต่พอไปส่งบ้านญาติปุ๊บปรากฏว่าญาติเห็นว่าโอ้มันไม่ไหว ไม่รอดอะ
ตอนแรกญาติคิดว่าอ๋อมันประสบอุบัติเหตุมารถ

ก็เลยไปเรียกรถที่โรงพยาบาลอ่างทองมารับไป

แต่ตอนนี้ยังไม่รู้สึกตัวยังให้

ไปป้นในรถแบบนั้นซึ่งเขาก็แบบว่า
ป้องกัน มันก็ป้องกันอย่างหนาแน่นนะ

มันร้อนลนเงินมากถึงขนาดนั้น

อันนี้ก็เป็นเรียกได้ว่าเรื่อง

เป็นเรื่องที่เกิดที่อีจิปต์ค่ะ

รถถังของกองทัพอียิปต์
ตัดสินใจบังคับรถขับเข้าไป
บทขยี้นะรถคนร้ายนะที่แบบว่าขนระเบิดมา

เหตุเกิดที่ตอนเหนือของคาบสมุทรไซนาย

ทหารประจำการอยู่ตรงจุดตรวจดังกล่าว

ก็มีมีปืนมีคนสี่คนอยู่ในนั้น
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยรู้เลยนะฮะว่าบรรทุกระเบิดมาเนี่ยนะ

ดังนั้นเนี่ยรถรถถังเนี่ยเขาก็เลยแบบว่า

แบบว่าเข้าไปตัดสินใจบทขยี้เลยทันทีนะฮะ

แล้วเสร็จแล้วเนี่ยในขณะที่บดขยี้เสร็จเนี่ย

มันก็เกิดการระเบิดอย่างที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะ
เป็นไฟลุกแดงใหญ่มากเลยทีเดียว
เบื้องต้นพบว่ามีผู้เสียชีวิต

เขาตัดสินใจแบบเฉียบพลัน
ในการที่จะลงมือขยี้รถคนร้าย

คาดว่ามันจะพุ่งสูงไปถึงห้าสิบราย

ทั้งนี้กองทัพอียิปต์
กำลังอยู่ระหว่างการทำสงครามกวาดล้าง

ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มไอซิส

ขณะนี้เนี่ยมีรายงานข่าวมานะครับ

พวกแบบว่าล้างสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย
มากถึงสี่สิบรายแล้ว

นี่เราไม่เคยเห็นแบบเอารถถังไปบดรถแบบนี้เลยนะคะ

ของคุณเมเฟื่องนี่คะแดงขนาดนี้ค่ะ อืม แดงไหม

ใช่ค่ะพี่หนุ่มก็จะเลย
อย่างนี้เป่าผมให้มายูด้วย

คือเรียกว่าไปไหนแล้วเนี่ย
ไปช้อปปิ้งกันค่ะยังมีเวลาอยู่คือเขาบอกอย่างนี้เป็นอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่เลยนะคุณผู้ชมครับ
ที่คนรักบ้านเนี่ยพลาดไม่ได้นะ ถูกค่ะ
ภายใต้คอนเซ็ปต์ช็อปกินบินเที่ยว
ครบจบในงานเดียวในบรรยากาศตลาดน้ำกลางเมืองด้วยใช่

คือช็อปเนี่ยเขาบอกช็อปสินค้าบ้านชั้นนำนะจากโฮมโปร
ลดสูงสุดนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะช็อปครบรับฟรีนะครับ
บัตรของขวัญโฮมโปรมูลค่า สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ
ลดบวกรับเพิ่มสูงสุดอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์จากบัตรเครดิตโฮมโปรวีซ่า

กับร้านดังด้วยบัตรเครดิตโฮมโปรวีซ่าบัตรเครดิตกรุงศรี
และคะแนนรับบัตรกำนันนะฮะรับประทานอาหารราคาพิเศษ
ใช้เพียง เก้าเก้าเก้า หรือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนนี่แหละ นะ อืม
แทนส่วนลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าจะเป็น Starbucks Sizzler
สเวนเซ่นบาร์บีคิวพลาซ่าอากะนะฮะแล้วก็มีฟูจิด้วยนะ
กับแอร์เอเชียบิ๊กแลกคะแนนนะบินเร็วขึ้นกว่าเดิม
เพียงใช้คะแนนเริ่มต้น หนึ่งพัน คะแนนโฮมการ์ด ก็บินฟรีได้แล้วนะฮะ อืมอือฮึ
กับ แอร์เอเชียบิ๊ก เที่ยวแพ็กเกจนะท่องเที่ยวราคาสุดคุ้มนะ
บัตรเครดิตโฮมโปรวีซ่า บัตรเครดิตกรุงศรี แลกที่พักหรู ห้า ดาว
ใช้คะแนนเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนแทน ส่วนลดสูงสุด เจ็ดสิบอืม
อาทิยูเขาใหญ่นะคะแล้วก็ River Quay River Quay Resotel Resort นะคะ อืม ค่ะ อืม
Red Detail หัวหิน แล้วก็พัทยาการ์เด้นคลิป หัวหิน
ถูกต้องเลยพร้อมกับความสนุกสนานบันเทิงนะคะ
โดยได้เนรมิตบรรยากาศให้เป็นตลาดน้ำกลางเมืองเลยค่ะแบบไทย
ให้คุณผู้ชมได้สามารถไปช็อปชิมอิ่มอร่อยนะคะกับบูธอาหารขึ้นชื่อ
ไม่ว่าจะเป็นส้มตำปูทาระบะนะคะผัดไทยกุ้งลอบสเตอร์
ข้าวมะตุปญาตินะคะปลากิมทุเรียนไม่ค่อยได้เห็นนะคะ
จุใจกับของใช้ของฝากแฟชั่นเสื้อผ้าสินค้าตกแต่งบ้านกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้าทีเดียวค่ะ
เพลินใจกับผลิตภัณฑ์ดอยคำแล้วก็ดอยตุงถ่ายรูปย้อนวันวานเที่ยวกันได้เพลินๆตลอดงานในบรรยากาศแบบไทยๆด้วยนะคะ
เรียกว่าความคุ้มจุใจพร้อมสนุกสนานทั้งครอบครัวเนี่ยมีแค่งานโฮมโปรแฟร์ที่เดียวเลยเท่านั้นนะคะ
ก็จริงจัดมาทั้งหมดเนี่ยจริงงานนี้สิบวันนะคะตอนนี้คุณผู้ชมยังมีเวลาถึงวันที่สามสิบ กรกฎาคม นะคะ สามสิบกรกฎาคมใช่ไหม
ที่เมืองทองธานี ถูกต้องไปได้เลยเขาบอกของกินเยอะมาก ของใช้เยอะมาก ลดราคาเยอะมากๆด้วย
ช่วงหน้านะครับมีหนุ่มๆหุ่นแซ่บเขาบอกมาให้พี่ม้าลูบๆคลำๆดูใกล้ๆอ่าเดี๋ยว

ณปภารายงานตัว
ผัดสุดท้ายลุ้นอายการสั่งฟ้องเจ็ดสิงหาคมพี่ทานเลยครับ
อันนี้อันนี้ตัวใหม่ตัวใหม่ คุณแม่ทานได้ นี่นะ

เราก็ต้องกินขนมเข้าไปให้เรามีชีวิตอยู่รอดได้
หลายคนถามเอ๊ะทำไมไม่กินข้าวล่ะชีวิตอยู่แล้ว

เพราะบางทีเรากินปุ๊บเขาให้ตังค์เราไปซื้อข้าวอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยววันหลังเขาแกล้งมานะมึง
ทนภานะฮะรายงานตัวสารอาญา

ถึงจะให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับคดีที่มีอยู่ได้
นะฮะคือแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวก็มีการไปถามถึงเรื่องราวของคุณเบนเลสซิ่ง

บอกว่าไม่สามารถให้ความเห็นเรื่องคดีของคุณเบ้นได้
เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาที่ผ่านมานะครับ
ยังไม่ใช่สิจะไปถึงสิงหาแล้วเหรอเนี่ย

กฎานะฮะอันนี้นะผมอ่านตามนี้เลยนะ
กรกฎานะฮะนางสาวนภาตันตระกูลหรือว่าคุณแพทย์เนี่ยนะฮะ
ดารานักแสดงแล้วก็พิธีกรชื่อดังนะครับ
พร้อมด้วยทนายความเนี่ยเดินทางเข้ารายงานตัวต่อสารอาญารัชดาผลัดสุดท้ายนะครับ
ในฐานะผู้ต้องหาคดีฟอกเงินและสมคบกันฟอกเงินนะครับ
กับนายอัครกิจหรือว่าเบนเลสซิ่งนะครับซึ่งเป็นสามีรวมกับพวก ห้า คน
ตามพรบป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับ
เมื่อถึงเวลานัดนะฮะคุณแพทย์เนี่ยก็เดินทางไปโดยรถยนต์ส่วนตัวด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้ม
ก่อนขึ้นไปรายงานตัวต่อสารนะครับประมาณ ยี่สิบ นาที
และให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนระบุนะครับบอกว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่อยากชี้แจงในรายละเอียดของคดี
ถึงจะออกมาพูดกับสื่อได้อีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วตอนนี้ก็ได้มีการหารือกับทนายความอีกครั้งหนึ่งนะ
แต่ยอมรับนะครับว่าคดีของตัวเองนั้นแล้วก็คดีของเบนเลสซิ่ง
ใช้ทีมทนายความคนละทีมกันในการต่อสู้คดี
จึงไม่สามารถที่จะให้ความเห็นอะไรได้นะครับ
รวมถึงไม่ได้มีการพูดคุยกัน
แต่จะหารือกันเฉพาะเรื่องลูกเท่านั้นนะครับ
นี่แหละฮะก็คือส่วนทางทนายก็บอกว่า
ถ้าเกิดว่าการสั่งฟ้องก็จะต้องมีการสู้กันต่อไป
อืมนะก็เดี๋ยวไปฟังกันอีกทีนู่นเลย
เจ็ดสิงหาเนอะใช่แล้วมาอีกหนึ่งข่าวค่ะเป็นเรื่องแบบ

เขาบอกว่าไปตกปลาแต่ว่าได้เต่ามาแทน

แต่ว่าปรากฏว่าเต่ามันดันงับเบ็ดตกปลานั่นมาแทน
เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นกับนายยงยุทธ์หนูศรีใสนะคะ
อยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
เพื่อจะพาไปดูเต่าหับนะคะ
ทีมงานที่เป็นผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปดูที่เขาเลี้ยงเอาไว้ในถังพลาสติกค่ะ
ซึ่งเต่าดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะที่แปลกด้วยนะครับ

มุมปากเนี่ยมีเบ็ดตกปลาเกี่ยวติดอยู่ค่ะ
นี่เขาจะเว้าตัวกับหัวเขาเนี่ย

เขาทำงานเป็นรอปภของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ

เพื่อจะหารายได้เสริมให้กับครอบครัว

วันหนึ่งตอนช่วงค่ำค่ะก็ออกไปวางเบ็ดตกปลาทิ้งไว้ที่บึงห่างจากบ้านเนี่ยประมาณสักห้ากิโลเมตร
จนถึงช่วงรุ่งสางของวันใหม่ก็พบสิ่งผิดปกติค่ะ
เมื่อดึงเบ็ดขึ้นก็พบว่าตะขอเบ็ดของเขาเนี่ยเกี่ยวติดกับปากของเต่าตัวหนึ่งค่ะ
อย่างที่บอกไปว่ารูปร่างลักษณะก็ประหลาดมาก
นำกลับมาที่บ้านเพื่อจะช่วยดึงตะขอเบ็ดให้หลุดออกจากป่าเขา
แต่ว่าเต่าเขาระแวงค่ะด้วยความเจ็บป่วยของเขาเนี่ยไม่ยอมโผล่หัวออกมาจากกระดอง
ก็โหดอยู่ตลอดอย่างนั้นทีนี้เขาก็พยายามอยู่นาน
ก็เลยสามารถนำตะขอเบ็ดออกจากปากเต่าได้สำเร็จนะคะ
ซึ่งนายยงยุทธ์เขาก็เล่าเพิ่มเติมว่าตั้งใจว่าจะเลี้ยงดูเต่าตัวนี้ไปสักระยะหนึ่ง

หลังจากนั้นก็จะนำไปปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติ
เพราะว่าโบราณเขาบอกว่าคนที่ปล่อยเต่าเนี่ย
จะทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนแล้วมีโชคมีลาบด้วย
เขาก็ตั้งชื่อเจ้าเต่าตัวนี้เลยว่าเจ้าเลขเด็ด

ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงเรื่องอะไรใช่ไหม ไม่ ไม่ได้พูดถึงเรื่อง ไม่เนี่ย ในข่าวเป็นแบบนี้
เลขแปด ดูเต่าแล้วเหมือนเลขแปดมีสี่ขา
ก็ต้องเป็นสี่แปด เจอหนึ่งตัว ก็เป็น

พอเหรอคิดเอาเองอันนี้คือผมไม่ได้ใบ้อะไร
ไม่ได้ใบ้เราก็วิเคราะห์จากสิ่งที่เป็นข่าวขึ้นมาอะไรแบบนี้

เอามานี่ดีกว่าในช่วงนี้เดี๋ยวจะมีหนุ่มหล่อนี่นะมายืนอยู่แบบว่า
โหให้เต็มไปเลยเพราะว่าเป็นบรรดานุ่มลูกชายของดิฉันเอง
ซึ่งต้องบอกว่าเสียดายนะมดดำไม่มาแต่เดี๋ยวเจ๊จัดเองได้
เอาจะโอ้ มาวันนี้มากันกี่คนนะ เชิญครับเชิญเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาสี่คน
จริงเรามีการคัดเลือกไว้แล้วเนี่ยนะทั้งหมด
นะมาเป็นพันๆคนแต่ว่าคัดไว้ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดยี่สิบ
คนนั่นเองเราก็จะแบ่งกลุ่มอะไรกันอย่างนี้ต่อไปนะฮะ
อยากจะรู้อะไรไหมว่านุ่มเนี่ยเขาทำไมฮะเขาดูหล่อล่ำน่าสนใจ
เขาต้องเป็นแบบฟิตเนสนิดนึงไงใช่ไหม
วันนี้มาโชว์ที่นี่เนี่ยประกวดเวทีแบบนี้มีทีเด็ดอะไรมาบอกเราฟังบ้าง

ทุกคน ยี่สิบ คนนะครับเรามีทีเด็ดเป็นของตัวเอง ครับ
แต่ว่าตัวแทนเราสี่คนวันนี้แน่นอนครับ เรามีความสามารถพิเศษ
บอกชื่อก่อน คุณไหนคุณติ๊ก คุณติ๊กคุณติ๊ก ติ๊กติ๊กติ๊กติ๊ก ครับชื่อติ๊ก ครับ

ความสามารถพิเศษผมเป็นนักกีฬากังฟูครับ อุ้ยจริงเหรอ?
ใช่จริง วันหลังฝากเตะก้านคอมดดำให้ดูหน่อย

ความสามารถพิเศษนะครับ เป็นคนแนวแบบให้กำลังใจคนอื่นในการออกกำลังกายมากกว่าครับ อันนี้
ความสามารถพิเศษแล้วเหรอ ฮะ อ้าว

ผมให้พี่ครับวิ่งรอบสนามจนกว่าพี่จะไม่ไหวใช่ไหม
ที่จะเป็นลมแล้วแต่ถ้าผมอะวางเงินหนึ่งล้านอะไว้ข้างหน้า

ไปตั้งแต่ห้าพันแรกแล้วพี่ไม่ต้องหนึ่ง
ไปนี่คือเป็นลมหรือว่าเอาเงิน วิ่งไปเอาเงินห้าพันแรกก็ไปแล้วไม่ต้องบอกล้านหนึ่งอะท่านต่อ

น่าสนใจนะ

เขาเรียน ออกแบบ สวัสดีครับชื่อหลิวชิดชัยหิรันโทนะครับ

ความสามารถผมนั้นไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ

ได้ป่ะ โชว์กังฟู คนเดียวได้ใช่ไหมคะไม่ต้องมีคู่ใช่ไหมคะ

น้องสามารถที่แบบว่าเตะแล้วฟาด

โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ยว้าว

โอ้ยแข็งแรง

เขาต้องกล้ามต้องซิกแพค ไม่ แน่นอน

จริงเวทีนี้เขาก็แบบมีคำว่าฟิตเนส

ไม่ใช่ของคุณแม่อันนี้หนูจำได้

จริงมีรถเมย์มีพี่ม้านะคะ
แล้วก็พี่กะละแมและอีกคนนึงคือคุณเต๋อฉันทวิทย์
ก็จะเป็นแบบแองเจิลของแต่ละทีมไปอะไรแบบนี้

นี่นี่ล่ำไหม

โอ้โห เอาเข้าไปใกล้ๆโอ้โห ตายฉัน โอ้โห

แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้นางได้ดม น้องครับ

แล้วตอนนี้ แม่ ทำไมถอดให้คนเดียวไม่ยุติธรรมเลย อะไรอะคะ อ๋ออยากจะเห็นหมด อันนี้คุณอยากเห็นเองหรือเปล่า ทำไมมันจะจริตอย่างเงี้ย พี่ตั๊กเหรอส่งข้อความมาหาเนี่ย ถอดหมดเลยค่ะข้างหลัง คุณตั๊กนะฮะช่างแต่ง

ผมเห็น ผมเห็นก้นเขากระดิกงี้นะปั๊บปั๊บ ไอ้เดี๋ยวก่อน
ชอบไหม หรือชอบอย่างแองจี้ นี่ นี่ พูดคำนะไม่เคยเจออย่าง บางทีก็ไม่ได้ดูที่รูปร่างมาก ขนาดนั้น
นี่คนส่งมาของเขาดีจริง นี่พี่เป้งถ้าพี่เป้งบอกไปว่าทำอะไรนี่สาวๆคงตามไปกิน สุดท้าย
สุดท้าย กาแฟ นี่นี่นี่นี่นี่ คุณหลิวคุณหลิวนี่ก็ คุณหลิวคุณหลิว หลิว

ขนาดนั้นนี่ต้องไปติดตามดูที่ไหน
พูดมาสิไปตามดูที่ไหน
ชมสามารถติดตามได้ทางไลน์ทีวี
ได้ทุกวันพุธเลยนะคะเวลาสองทุ่ม สองทุ่ม

อันนี้เรียกว่าเราจะดูพร้อมกันครั้งแรกในเมืองไทยเลยนะคะ
ทุกวันพุธไล่ไป เขาก็จะมี ทุกวันพุธไล่ไปเลยนะ
มันจะเห็นหมดทุกเรื่องราวเลยทีเดียวเชียว

คุณมีดีอะไรให้คำจำกัดความสักสามคำ

คนแรก ใครก็ได้ คนแรกเลยครับ สามคำเร็วๆนะฮะ เชิญครับ เอาโอเคคนต่อไป ครับผม ใครนึกออกเอามาก่อน เสียสละคนสุดท้ายแล้วกัน อ่าโอเคโอเค สามคำ มีช่วงเวลาคิด
ที่ใจ อ่า ต่อไปต่อไป
เสียงหัวเราะครับ เสียงหัวเราะสามคำ

หนักแน่นไว้ครับ หนัก แน่น ไว้อ้าวมา วนมาถึง ฮะ ความ สามารถอ่าโอ เค นะ หนักแน่น ไว้ ตามผมใช่ไหมฮะ ความสามารถครับ ความ สามารถโอเ ค อ๋อ นะ อ้าวก็

ติดตามได้นะคะก็เป็นเรียลิตี้ออนไลน์

หุ่นดีแบบว่าดีกีเลิศครั้งแรกในเมืองไทยนะซึ่ง

แล้วก็กลุ่มบริษัทแปซิฟิก้าด้วยนะคะ

ให้รู้ซะบ้าง หนึ่งแสนบาทที่สำคัญเลยเขาบอกเขาจะเข้า

ด้วยค่ะ คุณก็จะมาอยู่ในสังกัดบริษัท เหรอ
โพลิพลัสด้วยนะคะ นี่จริงๆผมม

ก็เออรู้สึกว่าคุณแบบหลงไหลได้ปลื้มนะผมเห็นผู้หญิงคน
นั่งน้ำลาย อย่างเงี้ย นั่งนู่น ใครอะคะ อีกคน
ไม่ต้องหันไปไหนเลย สาวสวยอีกคนนึงตรงนั้น คุณเก๋ชลดามานั่งอยู่ทำอะไร

ฮะคุณมาทำอะไร คุณทำไมดูผิวผ่องพรรณ
เหลือเกิน มาคุยด้วย มาคุยด้วยค่ะ เอาของมาฝากพี่ๆด้วย
ค่ะ ยังค่ะยังค่ะ อ๋อ มาแจกการ์ดเหรอ แฟนหุ่นอย่างนี้
รือเปล่า โอ้ ยแฟนก็หุ่นดี
คุณเก๋ลอยทั้งตัว เออพี่หนุ่มคะต้อง

ยกแบบไหน นี่ไงนี่ไง นั่นไง เขาหากันยังไงอะ
โอเค คุณคุณยังไม่มีเหรอ แม่กันดีแล้ว ดีจะตาย กล้านะ โอเคนะครับ

แล้วก็ไปติดตามชมได้นะฮะที่
ทุ่มนะคะคุณผู้ชม คืนนี้เลยค่ะ

รักใครเชียร์ใครเข้าไปดูนะฮะ

แล้วผู้ชายเข้าไปดูคุณก็จะได้ว่าคุณจะหุ่นดีได้ยังไง
เขามีวิธีการบอกหมด

ช่วงหน้าคุณเก๋ชนระดาจะมาบอกว่า
เธอมีเคล็ดลับอะไรทำให้แฟนเธอยกขึ้นทั้งตัว

ดี๋ยวกลับมา กลับมาค่ะ กลับมาเลยครับเอามา
นี่ก่อนเลยดีกว่าคนสวย สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เก๋ ต้อนรับคนสวยก่อน

ก่อนนะ เพราะวันนี้คุณเก๋เนี่ยมีเคล็ดลับดีๆมา

ด้วย นะฮะ ใช่ ก็แซ่บทุกอย่างอะตอนนี้ดูสิ

รื่องอะไร แหมกำลังสดร้อนเลยเรื่องแต้ว
ทำไมล่ะคะโอ้โหไม่รู้เลยเหรอว่านาคีนี่เขากวาดไปทุกรางวัลเลยนะทุกรางวัลจริง
พาเข้าไปทั้งหมดในสิบเอ็ดรางวัลด้วยกันเลยนะในงาน นาตรา

ก็นี่ไง ทุกคนก็บอกว่ามันน่าจะเป็น อะไรนะพยาบาท

คือเขาหมายความว่าจริงแล้วรางวัลเนี่ยคุณนุ่นใช่ไหมคุณนุ่นเล่นเรื่องพิษวาสก็เล่นดีมากเหมือนกัน
แล้วทำไมถึงแบบว่ารางวัลไม่มีมาถึงคุณนุ่นเลย
เอาเรื่องนี้ก่อนวันนั้นเนี่ยแต้วเขาก็ไม่ได้ไปงานด้วย

เป็นไมเกรนแบบปวดมากเขาเลยต้องส่งโรงพยาบาลเนี่ย
ก็เรียกได้ว่าหัวแทบจะระเบิดเนี่ยนะเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้คิดว่าจะหนีหรืออะไรใดทั้งสิ้น
แต่ว่าเขาไม่สบายจริงส่วนนี้เราก็ไปถามนะนางก็เลยตอบมาอย่างนี้ว่าส่วนเรื่องรางวัลเนี่ย
สำหรับแต้วเนี่ยนะจะได้หรือไม่ได้รางวัลเนี่ยก็แฮปปี้แล้วล่ะค่ะ
อย่างกับพี่นุ่นวรนุชเขาก็อิงไปถึงด้วยนะ ก็เราก็ไม่ได้สูสีอะไรกับพี่เขา
ซึ่งแต้วเองเนี่ยก็ยังไม่ได้คุยกับพี่นุ่นเลยนะฮะและปกติเวลาแต้วได้รางวัลเนี่ยพี่นุ่นก็จะมายินดีด้วยเสมอ
หรือบางทีพี่นุ่นได้รางวัลเราก็จะไปยินดีกับพี่เขา
ทำเสียงแบบนี้ได้เหรอคะพี่มา ค่ะนี่แหละค่ะปกติ ปกติ เป็นเรื่องธรรมดา ก็เป็นความรู้สึกดีๆส่วนเรื่องเกาเหลาเนี่ยแต่ว่านะคะพี่นุ่นเนี่ยก็เป็นคนเข้าใจโลก
เท่าที่แต้วเนี่ยเคยคุยกันแล้วอะ แต่พี่นุ่นเนี่ยนะคะ ก็คงจะไม่ได้มามีโมเมนต์อย่างนั้นหรอกนะคะ
เพราะว่าพี่เขาน่ารักจะตาย ดีไหมเขาให้รางวัลมาแล้วเนี่ย จะเอาไปไว้ไหน
แต่ว่าอีกสักพักเนี่ยคนก็คงจะค่อยแบบว่าลืมเลือนกันไปเองแหละประมาณเนี้ย
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยรางวัลเนี่ยมันไปอยู่ทางนาคีเยอะมาก อืม

ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนู่นนี่นั่นต่างนานา
ก็ดราม่าไปจนถึงเรื่องคอสตูมอีก
ว่าทำไมนาคีนแบบได้ไปละ
บางทีเขาก็สวยเหมือนกัน เออมันก็
ยากจริงอะรอบนี้ ก็อยู่ที่มุมมองอะนะ
แต่จริงเนี่ยนะทำแข่งกันอย่างนี้ดิฉันชอบ
เพราะอะไรรู้ว่ามันก็จะได้แบบคุณภาพดีออกมาหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่าง ถูก

อีกหนึ่งคนค่ะอันนี้แฟนคุณแม่หรือว่าลูกชาย

เขาบอกว่าเรียกเสียงกรี๊ดกราดจากสื่อมวลชนแล้วก็คนที่ผ่านไปผ่านมาในงานไม่น้อยเลย
สำหรับการร่วมงานกันครั้งแรกเลยนะคะหลังจากที่เลิกลากันไป
สำหรับอดีตคู่รักคนบันเทิงคุณป้องนวัดกับสาวหน้าหมวยค่ะคุณแก้วจริญญาค่ะ
ทีนี้พอมีโอกาสก็เลยไปถามถ่ายความรู้สึกของคุณป้องสักนิดหนึ่งนะคะ
ว่าเจ้าตัวรู้สึกยังไงบ้างเขาบอกว่าชัดเจนเลยคือเขาไม่ได้เขินเลยสักนิดเดียว
เพราะว่าเป็นคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วร่วมงานกันได้ไร้ปัญหาเลยนะคะ
ตามภาษาคนที่ทำงานด้วยกันจริงก็สนิทกันอยู่แล้วก็ไม่ได้รู้จักกันแล้วก็ทำงานด้วยกัน
นะคะน้องสวยขึ้นครับนี่คุณป้องเขาชมถามว่าเซ็กซี่ไหมชุดก็เซ็กซี่ครับผม
เห็นเป็นไรเลยก็เจอการถามสารทุกข์สุขดิบกันไป
ก็มีห่วงตามภาษาก็คือ
น้องกับเพื่อนเราเนี่ยก็ห่วงทุกคนอยู่แล้วนะครับ ถามถึง โอเคนะครับ
ให้เล่าต่อไหมถามถึงคุณเอ๋ยเป็นยังไงบ้าง

ดูดูกันอยู่คุณผู้ชมตามนั้น รู้ได้ไง เอาก็เขาเพื่อนกันเนาะ โอเคโอเคโอเคก็นี่นะคุณคุณเก่งมาบอก ไม่ต้องพูดแล้วเหรอเอาไม่พูดแล้วเหรอ จบจบ พอแล้วนะข่าวนี้ไปเถอะ เอาคุณตามเขามีแฟนแล้ว เอาคุณดีกว่าตกลงคุณจะเลื่อนงานแต่งงานหรือยังไงเนี่ยตอนนี้ นี่มานี่ดีกว่า เดี๋ยวไม่ใช่นะคะพี่
ยังไม่ได้บอกว่าจะแต่งวันไหน ยังไม่ได้บอกว่าจะแต่ง เอาเหรอตกลงแต่งหรือไม่แต่ง ไม่ก็เห็นแบบว่าช่วงนี้มีแบบรูปคู่สวีทไปเที่ยวแบบอะไรอย่าง นี้ เป็น ธรรมดาเป็นกำลังใจกัน
กันเนอะ เหรอไม่รู้ รู้เรื่องแบบ ดูสิเห็นไหม มีดอกไม้อย่างเงี้ย อ่าพอดีวันนั้นไปงานไปงานมาเพราะว่า

ก็เป็นเหมือนกับแบบเป็น global เรียกว่าอะไรเป็น brand ambassador ค่ะของออสเตรเลีย ก็ได้ไปยินดีด้วย เดี๋ยวดูกันไปก่อนนะคะ แต่งปีหน้า

จะได้ผ่องใส ตายแล้วนึกว่าเอาของชำร่วยมาให้ เข้าเรื่องเลย

สวยตั้งแต่หน้าจะหลดแบบว่าลำตัวเลยนะคะ

เพราะว่ามันเป็นเสียงความแบบว่ามีพลัง แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนเรามีออร่า

จะบอกว่านี่เป็นส่วนผสมของสาหร่ายแดง ใช่ไหมคะพี่ซื้อไปอาบน้ำเลย

นี่เป็นเหมือนทัพทิมอะเหมือนนี่เขาเจีย

แล้วก็ที่สำคัญคุณหนุ่มคะเวลาใช้เนี่ยไม่ต้องแกะถุงออกนะคะ

อ๋อเหรอ ถูเลยถูกับน้ำแล้วสร้างฟอง

ไม่ใช่โง่เราไม่รู้ต้องให้เขาอธิบาย

คือ ยังไงเอาใส่เข้าไปใหม่เหมือน
จากหอมสะอาดนะคะแล้วก็มีส่วนผสมธรรมชาติแล้วเนี่ย
ก็จะดูที่สำคัญอย่างพวกเราเนี่ยทำงานหนักนะคะ
กลับบ้านเนี่ยการทำความสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
เพราะฉะนั้นล้างง่ายภายในขั้นตอนเดียว
ล้างเครื่องสำอางได้ด้วยค่ะพี่ม้า ค่ะ อย่างนี้สมมติ ว่าเอาไง
วิธีการ แตะน้ำปั๊บ โดนมือแตะน้ำเหรอ แตะน้ำปั๊บ โดนมือ ถูขยุขยี้ขยุขยี้ให้เกิดฟอง เอาฟอง แล้วก็ เออ
เอาแต่ฟอง อันนี้วางไว้ แขวนไว้แขวนไว้ จะได้ใช่ วางไว้ แขวนไว้
ถูกต้องค่ะในขั้นตอนเดียวแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย
ผิวจะไม่แบบว่าบางคนไปล้างหน้าเสร็จใช่ไหมคะด้วยสบู่หรือโฟม

ถูกต้องค่ะ เรียกว่าประหยัดขั้นตอนการทาโทนเนอร์ไปเลย

สาหร่ายแดงพอเสร็จปั๊บ มีสาร หลักๆธรรมชาติเนี่ยถึง แปดชนิดด้วยกัน สาหร่ายแดง ค่ะ

จะบอกว่าสาหร่ายแดงเนี่ยมันต้านอนุมูลอิสระ

ไม่ต้องรอพูดเราถูสบู่ออร่ามีก็สวยได้
ก็สะอาดเลยตัวเติมค่ะคุณแม่เอาให้หมด ทำตัวก็ได้ ล้างตัวได้ด้วย
ค่ะอยากจะบอกว่า อันนี้ผมพูดตรงเลยนะผมเคยได้ยินแต่สาหร่ายสีแดง

พี่พี่อยากผ่องใสแล้วเผื่อจะได้มีผัว

พี่ม้าคะเอาดีกว่ามีเป็นกี่คนแล้วดีกว่า

นะครับผมขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวเวลาจะหมดนะครับผมมี

โทรเข้าไปนะฮะตอบคำถามวันนี้รายการข่าวใส่ไข่

โทรไปได้นะครับที่เบอร์นะครับ

ตอบถูก ห้า ท่านแรกนะฮะ รับไปเลยสบู่ออร่ามีนะฮะ

เท่าไหร่ฮะ สี่ร้อยห้าสิบ นี่นะ

ใช้ได้ต้องเรียกว่าใบหน้าแล้วก็เรือนล่างเลยนะคะ

ต้องไปลองเลยคุณผู้ชม คุณเก๋ฝากอะไรนิดนึงสิ จริง ๆ แล้วเนี่ย

อยากให้ทุกคนเนี่ยเรียกว่าผิวสวยกระจ่างใส

ว่าคนยุคใหม่เดี๋ยวนี้มีหน้าตาเป็นใบบอกทางอยู่แล้ว

ดีมากกว่าวิตามินซีหลายพันเท่า

เอานี่ลาไปก่อนนะครับ